เอามาดูเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
ครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เรียกนักเรียนหญิงม๓เข้าไปสอบถาม
เกี่ยวกับคลิปที่มันแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย

ครูฝ่ายปกครองเป็นครูผู้หญิง

ใช่สอบถามว่าเธอเป็นคนที่อยู่ในคลิปหรือเปล่า

แต่คุณครูบอกว่าของแบบนี้ต้องพิสูจน์
พิสูจน์เปิดหน้าอกพิสูจน์เปรียบเทียบกับในคลิปค่ะ
อ้าวทำได้ด้วยนะแบบนี้
แต่ว่าแม่ของเด็กคนนี้รู้เข้า
ไม่ยอม ค่ะ ไม่ยอม ไม่สบายใจมาก

แต่จนถึงวันนี้ปีนึงและอีกหนึ่งเดือน

คือเหตุการณ์มันเกิดสิงหาปีหกศูนย์
เดือนหน้าสิงหาก็จะครบปีหกปีแล้ว

ใช่ค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเรียบร้อยนะคะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พาแม่ของเด็กนักเรียนหญิงคนนี้
เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง
เข้าไปพบพันธุ์ตำรวจโทสมควรเกรดเทศ
รองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนสภ.เมืองลำปางค่ะ
แม่ของเด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหายเปิดเผย

ประมาณเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อย

โดยครูเป็นผู้หญิงนะย้ำว่าครูเป็นผู้หญิงนะคะ

เรียกลูกสาวของตัวเองเข้าไปพบที่ห้องปกครอง

วัยรุ่นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนะ
แล้วก็สอบถามว่าลูกสาวเป็นคนในคลิปหรือเปล่า

ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหนูไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคลิป
อีกทั้งรูปร่างหน้าตาทรงผมก็ไม่เหมือนกัน

แต่ครูฝ่ายปกครองไม่เชื่อ

ทำหนังสือตัดจิตพิสัย
คำว่าจิตพิสัยก็คือคะแนนความพฤติกรรมนั่นแหละ

ตอนนั้นเรากลัวมากนะตอนเราเป็นมัธยมนะ
ตัดคะแนนความประพฤติของลูกสาวเรียบร้อย

เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่เซ็นลูกสาวจะไม่จบม๓
คุณแม่ก็เลยกลัวว่าลูกจะเรียนไม่จบ

เหมือนแบบจำใจเซ็นนะคะ ยอมตัดคะแนนนิดหน่อย

ครูผู้หญิงสองคนเรียกเด็กนักเรียนหญิงคนนี้เข้าไปพบอีก

เสื้อออกมาเปิดหน้าอกเอามาเปรียบเทียบกับหน้าอกของผู้หญิงในคลิป
เมื่อทราบเรื่องแม่ก็เลยเข้าร้องเรียนกับผอโรงเรียน
แล้วก็รับปากพอรับปากว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้
แต่ว่าสรุปสุดท้ายเรื่องนี้เงียบหายไป
ก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สพเมืองลำปางนะคะ

ที่ถูกให้เปิดหน้าอกไปเปรียบเทียบกับในคลิปเนี่ย
วันเกิดเหตุยืนยันกับครูฝ่ายปกครองไปแล้วว่าตัวเองไม่ใช่หญิงสาวที่ปรากฏอยู่ในคลิป
แต่ครูก็ซักถามไปซักถามมาโอ้ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะ
คุยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเลิกเรียน
ก็เลยเอ้ายอมรับก็ได้ว่าเป็นบุคคลดังกล่าวนะคะ
ฟังเสียงเด็กหญิงผู้เสียหายหน่อยค่ะ

ตอนแรกหนูครูถามแล้วหนูก็ปฏิเสธ แล้วครูก็ถาม ประมาณ สักบ่ายตั้งถึงเลิกเรียนค่ะ ครูคำถามที่น้อง
ก็ถามวนวนไปวนมา เราก็เลยยอมรับ

แต่ความจริงใช่เราไหม เรา ไม่ใช่ค่ะ

เบื้องต้นนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน
เห็นว่าการกระทำของครูฝ่ายปกครองทั้งสองคน
ไม่เข้าข่ายความผิดทางอาญา
แต่ว่ามันไปเข้าข่ายความผิดทางวินัย
ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ช่วยผอเนี่ยนะคะ
ก็มีการพูดคุยกับนายอัจฉริยะด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งการเข้าข่ายความผิดทางวินัยเนี่ย
ทางโรงเรียนจะเรียกครูทั้งสองคน
เข้ามาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง

ก็คือการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะ

แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของทางวินัยนะครับที่ก็ต้องไปชี้แจงกันเอง

แล้วเดี๋ยวก็จะนัดกลับมากันอีกครั้ง

เจอคุณครูทั้งสองคนที่ไปเปิดนมเด็กนักเรียนดู อืม

เพราะว่าถ้ามันออกมามีความผิดทางวินัยจริง

ที่จะยืนยันได้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคอแค่นี้

ต้องการความบริสุทธิ์ความยุติธรรมคืนให้กับลูก

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ลำปางค่ะ